คุณผู้ชมค่ะนักแสดงหนุ่มดิกรีด็อกเตอร์อย่างนาวินต้า
สร้างเซอร์ไพรส์รอบสองให้กับแฟนอีกแล้ว
หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์รูปลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
แล้วก็ติดแฮสแท็กว่าพระริถ่ายให้
ก็เลยทำเอาหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะดรคะไม่โสดแล้วหรือเปล่า
นักแสดงหนุ่มนาวินต้าสร้างเซอร์ไพรส์ประกาศหมั้นสายฟ้าแลบผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวกับสาวไฮโซ
เจ้าของสถานเสริมความงามน้ำหวานพัสวีพยักบุตรเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา
โดยนักแสดงหนุ่มขอรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อออกมาแถลงข่าวดีให้ทุกคนได้ร่วมยินดี
แต่ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด จนกระทั่งล่าสุด นาวินต้ามีความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัว
ที่สร้างเซอร์ไพรส์รอบสองให้กับเหล่า follower โดยลงภาพของตัวเองพร้อมข้อความ Good Night
และติดแฮชแท็กภริถ่ายให้ ซึ่งก็มีคอมเมนต์มากมายที่เข้ามาแสดงความเห็นว่าภริหมายถึงภริยา
ซึ่งก็แสดงว่านักแสดงหนุ่มมีสถานะไม่ใช่คนโสดอีกต่อไปแล้วหรือไม่
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐจึงติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของนาวินต้าเพื่อสอบถามถึงสถานภาพสมรส
ก็ได้รับคำชี้แจงว่าขณะนี้นักแสดงหนุ่มอยู่ต่างประเทศและอยากให้รอคำยืนยันจากตัวเขาเอง
ซึ่งอาจจะมีการแถลงข่าวในวันและเวลาที่เหมาะสมค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งระลอกของดรต้าก็แล้วกัน
คือก่อนหน้านี้จำได้ไหมคุณผู้ชมเป็นการโพสต์ภาพแบบรูปกุมมือกันอย่างนี้แล้วก็มีแหวนเพชรอยู่
หลายคนสงสัยมาตั้งแต่ตอนที่โพสต์ภาพตอนนั้น
คราวนี้ก็ดูแบบค่อนข้างที่จะหมายความว่าไง